เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรทานกันหน่อย

เป็นร้านข้าวกับข้าวธรรมดานี่แหละ

นี่เลยร้านนี้ครับโครงการอาหารโอเค

เห็นเดินเสิร์ฟอาหารอยู่นี้ไม่ใช่ใครนะครับ
นั่นก็คือเจ้าของร้านร้านนี้เป็นร้านของคุณปณิธาน
สภารักปัญญากับคุณกฤษดาอิสรางกูลณอายุทยาครับ

เขาร่วมกันกับเพื่อนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่รักการกินครับ
โดยคุณปณิธาเนี่ยบอกว่าที่เปิดร้านขึ้นมา
ก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ทานอาหารในราคาถูก
แต่ต้องเต็มไปด้วยคุณภาพในราคาที่ทุกคนนั้นจับต้องได้

ก็จริงเราเปิดกันที่ร้านที่อุบลราชธานีมาก่อน

ในปัจจุบันในกรุงเทพเราน่าจะมีอาหารที่ราคาดี
ราคาเหมาะสมคุณภาพอาหารที่อร่อย
แล้วหากินได้ง่ายในราคาที่พวกเราทุกคน

แล้วก็อยากให้แถวนี้ได้มีอะไรที่สามารถที่จะ
จับต้องในเรื่องของความอร่อยด้วย
แล้วรสชาติแล้วก็ปริมาณก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับ

มีข้าวกะเพราเป็ด

กะเพราเป็ดอะไรยี่สิบ ยี่สิบบาทเท่านั้น

ซุปเปอร์ทีนไก่ ยี่สิบ

ก็มียำด้วยนะยำเท้าไก่
ลาบหมูก็มีก๋วยจั๊บก็มา
คิดดูแต่ละเมนูยี่สิบบาทหมดครับ

คือจริงนะอย่างเช่นกะเพราเป็ด

ถ้าไปกินที่อื่นน่าจะสัก

แต่ที่นี่เขาโอ้โหยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ขายแบบนี้ทำไมถึงมีความสุขนักล่ะ

ลองฟังกันดูครับ ความสุขที่เกิดขึ้นผมมองจากเราเคยเห็นแม่ทำกับข้าว ป้าทำกับข้าว หรือว่าคนที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวทำอยู่ แล้วเมื่อเราบอกว่าป้าอร่อยจังเลย เขาจะมีความรู้สึกว่ายิ้ม แล้วเขาจะมีความสุข ก็กลายเป็นว่าเขาไม่เห็นต้องรับ
รู้เรื่องเงินว่าได้กำไรเท่าไหร่ เราเลยยึดตามหลักตรงนี้เหมือนกันครับว่าเมื่อเราได้มีโอกาสเป็นคนทำบ้าง แล้วเข้าคุยกับลูกค้าทุกราย เราเห็นรอยยิ้ม เราเห็นความขอบคุณของเขาเนี่ย เรารู้สึกว่าวันนั้นน่ะเรานอนหลับเต็มที่
ถ้าเกิดเราเอาความสุขจากการวัดเรื่องรายได้มาเป็นหลัก
มันก็จะเกิดว่าวันนี้สุขมากสุขน้อย
แต่วันนี้เราบอกว่ารอยยิ้มหนึ่งคนที่กินของเราไปแล้วมีความสุข

ผมเชื่อว่าความสุขเราได้มากกว่าที่จะวัดเรื่องรายได้
ความสุขของเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กำไร

อยู่ที่รอยยิ้มของลูกค้านี่แหละ
ลูกค้าเองก็มีความสุขจากการได้กินของอร่อยราคาประหยัดด้วย
ฉันขอกินฟรีเดี๋ยวเดินยิ้มเข้าไปเลย
เขาอุตส่าห์ขายยี่สิบบาทน้องใบตองคุณยังจะไปขอกินฟรีอีก
คุณพี่ก็บอกว่าขอแค่มีรอยยิ้ม
ดิฉันเดินยิ้มเข้าไปเลย

แทนที่จะจ่ายด้วยสตางค์จ่ายด้วยรอยยิ้ม

เอาล่ะลองไปฟังเสียงลูกค้าหน่อยไหมว่าเขา รู้สึกยัง ไงเวลามาทานอาหารร้านนี้ครับ ค่ะ ดีค่ะ
ข้าวนุ่มดีค่ะ นุ่มแล้วก็มันอร่อยแล้วก็ส่วนผัดกะเพราก็หอม
ส้มตำนัวเนียค่ะอร่อยมากเลยค่ะรสชาติปลาร้านี่หอมหอมมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะคะกับอาหารที่รสชาติอร่อยแบบนี้ค่ะ
ถ้าทำการตลาดลักษณะโดยใช้คอนเซปต์เรื่องราคานำหน้าอย่างนี้เนี่ย
ก็จะโดนใจคนส่วนมากเลยเนาะ ถ้าเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ
ถือว่าถ้าเกิดมีร้านแบบนี้ขึ้นมาผมถือว่ามันเป็นอะไรที่แปลกและท้าทาย
เอาใครสนใจก็ไปทานกันได้นะครับอยู่แถวปากซอยนวมินร้อยหนึ่ง
หาไม่ยากหรอกแต่ถ้าหาไม่เจอจริงทำไงโทรไปดิโทรไปเลยครับ

คือคุณผู้ชมก็บอกกันมาเยอะ

เอ๊ะทำไมไม่แนะนำร้านอาหารในกรุงเทพบ้าง

อยู่แถวซอยนวมินนะปากซอยแหละ

คือดิฉันไปเจอแบบบรรดาแฟนรายการหลายคน
ก็จะถามมาว่าอยากให้นำเสนอเรื่องของกินในกรุงเทพบ้าง
เพราะว่าบางทีบางคนที่ดูอยู่อยู่กรุงเทพ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาของอร่อยที่ไหน

เดี๋ยวเราจะทยอยนำเสนอไปนะคะ
ถ้าติดตามกันก็จะได้รู้แหละว่าของกินเด็ดเนี่ยมันแฝงตัวอยู่ที่ไหนบ้าง